เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมผมพาไปดูกันหน่อยครับ
เป็นความรู้สึกที่น่าหวาดเสียวมากครับ
จู่ๆขับรถมาแล้วเกิดวินาทีชีวิตแบบนี้ฮะ
ดูทันไหมครับ ถ้าดูไม่ทันขอดูภาพอีกครั้งฮะ
ดูนะครับขับรถมาอยู่ดี

คุณขวัญคุณผู้ชมดูฮะ กำลังจะมาแล้ว ในค่ำคืนนี้ครับ ค่ะ
ขับรถมาดีๆแล้วดูฮะพุ่งมา โอ้โฮ มายังไง?
เมื่อกี้คือเสียงกรี๊ดแล้วก็มีคำถามอะไรอะอา
คือยังตั้งตัวไม่ถูกครับช็อกอยู่ฮะ
ตีสามเมื่อ คืนที่ผ่านมานี้เอง ครับอื้อ ฮือ
กล้องหน้ารถรถยนต์คันนี้เขาขับมาตามทางปกติ
กลางหมู่บ้านซึ่งคนก็นอนแล้วมันดึกสงัดแล้ว
ปรากฏว่าช่วงโค้งครับมีเก๋งอีกคันสีขาว
วิ่งมาด้วยความเร็วสูงแล้วก็พุ่งชน
เหมือนหลุดโค้งมา เสียการควบคุม ค่ะ
หน้าทิ่มตำเข้าไปที่บ้านของประชาชนอีกต่อหนึ่งอีกนะ
คือต่อแรกเนี่ยหลุดโค้งมาแล้วเฉียวชน
ค่ะ ชนเสร็จปั๊บยังไม่หยุดครับ
พุ่งต่อแล้วเข้าไปชนถึงในบ้านของคนอื่น

เขาเรียกว่าชนแรงถึงขนาดที่ถุงลมนิรภัยในรถ
มันทำงานมันกระเด้งตีออกมา
ก็เนี่ยแสดงว่าขับแรงมากเร็วมาก

ถุงลมนิรภัยนั่น สี่ลูกทำหน้าที่หมดเลย
ในขณะที่รถของผู้เสียหายเองเนี่ยด้านหน้าก็พังยับเยิน
ลองดูรถแจ๊สหน่อยสิครับสภาพรถเนี่ยโดยเฉพาะด้านข้างเห็นไหมฮะ อ๋อนี่ไง

หูหูด้านข้างนี่ก็ล่วงต่องแต่งแบบนั้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
พื้นที่หนองปลือบางละมุงชนบุรีครับ
ผู้เสียหายที่ขับรถแจ๊สคันนี้ชื่อว่าคุณอนุวัฒน์เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นตัวเขากับแฟนสาว
ก็คือเสียงผู้หญิงที่กรี๊ดในรถนั่น น่ะนะฮะ ค่ะ
กำลังจะขับรถไปทำงาน
ถึงที่เกิดเหตุเป็นช่วงโค้ง
ปรากฏว่ารถคู่กรณีขับมาด้วยความเร็ว

แล้วฉลบ จากนั้นไปพุ่งชนบ้านคนอื่น
จังหวะนั้นเกิดวินาทีชุลมุนครับ
แล้วคนขับรถเก่งคนนั้นไปไหนครับพี่

ได้ ผมขี่มาดีเขาหลุดโค้งมา

แบบฉลับรถผมแล้วก็ขึ้นบ้านเขาเลย

ตัวคนขับไม่ทราบเหมือนกันไม่เห็น
พอเขามันวุ่นวายอะครับ

ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขับเขาเดินหนีไปไหนไม่รู้

หรือจะไปตั้งหลักตั้งสติหรืออย่างไร
หลังจากเกิดเรื่องราวนี้ครับตอนนี้
คุณตำรวจโรงพักหนองปลือทราบเรื่องแล้ว
กำลังเร่งตามตัวคนขับรถคันที่ก่อเหตุ

ก็จะต้องแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ดังนั้นถ้าคุณบริสุทธิ์ใจ
คุณก็ไปพบเจ้าหน้าที่แล้วก็รับผิดชอบกับความเสียหาย
ทั้งรถคู่กรณีแล้วก็บ้านของชาวบ้าน

พังเป็นแถบอะ เออนะคะ เนี่ยฮะ